คุณผู้ชมครับไปดูกรณีโนราแขมถ้าโดนฟันท้ายทอย ครับ

แล้วก็อัปเดตเลยอาการปลอดภัยแล้ว

แล้วมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขารักกันแล้ว

เป็นยังไงล่ะหวานไหมล่ะจ๊ะ
หวานไหมล่ะจ๊ะท่านรักษาราชการนายกรัฐมนตรี

เดี๋ยวไปกระบี่จะไปเยี่ยมอีกนะ

นี่ฝีมือชั้นครูนะฮะ

แม่ให้ลูกน้องวิดีโอคอลไปหาโนราแขมเลย
ให้กำลังใจท่านนะครับ
หลังจากท่านเนี่ยถูกอมรศักดิ์ลักเกอร์หรือว่าโด้ง
อายุสี่สิบสองเมาแล้วคลั่งเมาสุรานะ

ตอนไปงานศพที่วัดคลองเสียด
แข็มก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเหนือคลองใช่ไหม

โอ้โหแต่ยายแข็มแข็งแรง

นี่ร่องรอยตอนที่โดนวันแรกนะครับ
ได้กำลังใจจากวีดีโอของลุงป้อม

แล้วยายแข็มบอกว่าไงรู้ไหมล่ะ
ท่านอยู่ในใจตลอดไปแล้วนะ
นี่เป็นไงล่ะนี่แหละครับ
ชั้นเชิงนะฮะและความจริงใจที่แบบ
แม่ ก็มีคนไปเปรียบเทียบนะ
ระหว่างท่านรักษาการ
รักษาราชการนายกกับท่านท่านท่านประยุทธ์นะ ครับ

ทีมงานทำงานแตกต่างกันเหลือเกินนะครับ
นายอมรศักดิ์ผู้ก่อเหตุเป็นยังไงหลังจาก
หลังจากลุมโดนประชาธรรมใช่ไหม

เมาเหล้าอย่างเดียวเพราะไม่พบสารเสพติด

เมาเหล้าอย่างเดียวไม่มีสารเสพติดครับ